เลิกนะคะจะไปง้อใครแล้วพกมีดพกปืนไปด้วยจบไม่สวยสักรายจริง
เคสนี้ผู้ชายคนหนึ่งเขาเลิกกับแฟนสาวมาพักหนึ่งแล้วล่ะ
แต่ว่ายังอยากจะกลับไปขอคืนดีอยู่ก็ไปง้อแฟนแต่ควงปืนไปง้อค่ะ
จังหวะแฟนไม่เล่นด้วยยิงใส่กระจกรถแฟนลากแฟนลงมาซ้อมก่อน
ปรากฏโชคดีของแฟนสาว มีรุ่นพี่ที่เป็นทหารเรืออยู่แถวนั้นเขาเข้ามาช่วย
ฝั่งอดีตแฟนนุ่มนี่ก็ยิงปืนใส่รุ่นพี่ที่เป็นทหาร
เขาหลบทันเขายิงสวนมาสองนัด
ตอนนี้เนี่ยนอนร้องเจ็บอยู่ที่รถกู้ชีพ

นี่เจ้าหน้าที่ก็พยายามประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ปั๊มหัวใจอะค่ะ
เนี่ยเขาก็นอนร้องด้วยความเจ็บปวดกระสุนเข้าสองนัดเข้าที่ท้องหนึ่งที่อันทะอีกหนึ่ง ครับ
ปีค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีผู้ก่อเหตุหรือว่ามือยิงก็คือ
พันธาเอกธนงศักดิ์วัยสี่สิบแปดปีเป็นทหารเรือสังกัดกองเรือยุทธการ
หรือก็คือหน่วยซิลอะค่ะก็ยืนรอมอบตัวอยู่ที่เกิดเหตุ
พร้อมกับปืนเก้ามมนะคะโดยเขาบอกว่าเขายิงเพราะต้องป้องกันตัว
เพราะถูกผู้ตายยิงใส่ก่อนค่ะเขามีพยานด้วยก็คือ
เธอบอกว่านายชาวลิตผู้ตายเนี่ยเป็นแฟนเก่าของเธอ
กันไปพักหนึ่งแล้วแต่นายชวลิศเนี่ยยังตามมาราวีเธอไม่เลิก
นี่เมื่อสองมิถุนายนที่ผ่านมาเธอเพิ่งไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เองว่าถูกนายชวลิตคุกคาม
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้สักเที่ยงคืนนะคะเธอขับรถจะกลับบ้าน
ถึงปากซอยมั่นแก้วเจอแฟนเก่าคือชวลิตมากับเพื่อนหนึ่งคน
แล้วก็เปิดประตูลากเธอลงไปซ้อม
ก็ดึงตัวนายชาวลิศออกชาวลิศหันไปเสร็จปุ๊บ
ก็หันปากกระบอกปืนยิงใส่พันธาเอกธนงศักดิ์ไปสองนัด
แต่เขาเป็นซิลอะเนาะเขาก็ผ่านการฝึกมาค่ะ
เขาหลบได้แล้วเขาก็ยิงสวนกลับไปสองนัดเหมือนกัน
เข้าทั้งสองนัดเลยค่ะทางด้านพันธาเอกธนงศักดิ
เล่าให้ฟังนะคะว่าน้องผู้หญิงรู้สึกไม่ปลอดภัย
เพราะว่าถูกแฟนเก่าต่อว่าด่าทอมาหลายรอบแล้ว
ก็เลยโทรบอกว่าเนี่ยกำลังจะเข้าบ้านกำลังจะกลับบ้าน
เขาก็เลยอุตส่าห์แวะไปดูหน่อยแล้วก็ไปเจอจริงด้วยอะ
เขาขอยืนยันว่าเขายิงป้องกันตัวจริง
ถ้าสังเกตกระสุนสองนัดที่เขายิงไปเนี่ยเข้าท้องหนึ่งเข้าอันทะอีกหนึ่ง
อันนี้คือสิ่งยืนยันได้ว่าเขายิงเพื่อป้องกันตัว
เพราะเขายิงด้านล่างยิงช่วงล่าง ไม่ได้เน้นอวัยวะสำคัญ
เพราะถ้าจะเอาให้ตายคงจะยิงหัวไปแล้วอืม
เหน็บออกไปนี่ก็ไปกระชากเขาออกมา ช่วงกระชากเขาก็ยิงสวนออกมาสามสองสามนัด ใช่ เขายิงใส่พี่ไหมครับ

กระชากเขาหลุดก็ล้มอยู่หน้ารถ ครับ แล้วก็

เพื่อต้องการที่จะป้องกันตัวแล้วก็ไม่ได้เน้นที่อวัยวะสำคัญ
คุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ

ชาวบ้านบอกว่าช่วงตีหนึ่งได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังเลยครับ จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังประมาณ สามถึงสี่ นัด ตกใจกลัวมาก แต่ไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้าน จนกระทั่งตำรวจมาถึง ชาวบ้านบอก ค่ะ
ไม่รู้จักกับผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับ ไม่รู้จักผู้หญิงไม่รู้จักคนเจ็บไม่รู้จักคนก่อเหตุ
คือไม่รู้จักใครเลยทั้งสามคนนี้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันเนี่ย
แล้วที่ไม่รู้ก็คือมายิงที่นี่กันทำไมทำไมต้องตรงนี้ด้วย

ได้ยินเสียงยังไงฮะถึงสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ได้ยินสองสามนัดครับปืน

มีมีอยู่พักหนึ่งครับแต่ไม่นานหรอกผมก็ได้ยินเสียงปืน

แต่ไม่กล้าออกมาดูจนกระทั่งมารู้ข่าวร้ายที่เกิดขึ้น

ผู้ตายนั้นก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลหรือว่าบอกอะไรได้อีกแล้ว

ทีมข่าวของเราเลยพยายามที่จะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุด

ไปที่บ้านผู้ตายครับไปเจอกับลูกพี่ลูกน้อง
บอกว่าผู้ตายเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวแล้ว
เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ตายไปหมดแล้วก่อนหน้านี้
มาว่าเขาเคยคบกับผู้หญิงคนนึงอันนี้ญาติบอกนะฮะ ค่ะ แล้วก็เลิกกันไป ไม่รู้ว่าลมพัดหวนหรือเปล่าไม่รู้ว่ากลับมาคบกันอีกหรือเปล่า
เพราะว่าผู้ตายเองก็ไม่ค่อยได้เล่าเรื่องอะไรให้ใครฟัง
เหมือนกับเป็นโพสต์ระบายความในใจ

นายชาวลิตผู้ตายเพิ่งจะมาหาตัวเขาเองที่บ้าน
สังเกตท่าทีญาติบอกว่าสังเกตเห็นว่าชวลิตเนี่ย
ซึมเครียดผิดปกติทั้งทั้งที่โดยทั่วไปแล้ว

หลังจากนั้นประมาณสามชั่วโมงก็มารู้ข่าวว่าโดนยิง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนที่ไปด้วยกันมาเล่าให้ฟังบอกว่า
ฝั่งนั้นเนี่ยก็อาจจะหมายถึงฝั่งคนที่ยิงสวนมา
แล้วก็มาเจาะเข้าที่ท้องแล้วก็โดนที่อันทะของชาวลิต
ก่อนที่สุดท้ายชาวลิตจะตายเนี่ยนะฮะ
ฝั่งที่ยิงมาทางฝั่งนู้นเนี่ยมีผู้ชายหัวเกลียนไปด้วยกันอีกหลายคน
แล้วนายชวลิตเนี่ยเขายิงปืนขึ้นฟ้าแค่นัดเดียว
ไม่ได้เล็งปืนใส่ฝั่งคนที่ก่อเหตุเลยด้วยซ้ำ
เพราะในมุมของญาติเชื่อว่าถ้าหากตั้งใจจะยิง

เนื่องจากว่าชาวลิตเนี่ยใช้ปืนเป็นแล้วก็ยิงปืนแม่น
อีกฝ่ายต่างหากหรือเปล่าที่ตั้งใจยิง ตั้งใจยิง
ใส่ร่างของชาวลิศจนสุดท้ายชาวลิศก็ตาย
ตอนนี้กลัวมากกังวลและกลัวว่าชาวลิตจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากว่าฝั่งนู้นเห็นเขาบอกว่าเป็นทหาร
เกรงว่าจะมีการช่วยเหลือเกี้ยเสียกันหรือเปล่า
อันนี้ญาติของผู้ตายเขาเล่าให้ฟังครับ ถ้าป้องกันตัวนะถ้าพี่ผมสวนนะยังไงก็ไม่รอดหรอก ใช่ครับถ้าเขาจะใช่ครับ เขามาเยอะด้วยครับ ไม่น่าไปยิงพลาดเป้า ทำไมพี่
เราก็เลยลองไปตรวจสอบดูเฟซบุ๊กของนายชาวลิตผู้ตายนะคะ
ก็ไปเจอข้อมูลในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ
โพสต์คลิปเสียงสนทนากับบุคคลที่อ้างว่า
เป็นทหารโดยระบุแคปชั่นฝากถึงท่านพบทรครับ

ผมโดนข่มขู่ผมกลัวโดนอุ้มครับ
คลิปนี้ถ้าผมหายไปไม่ต้องสงสัยนะครับ

แล้วทำไมใช้แต่วิธีสกระปรกทำร้าย

เป็นทหารกลัวมึงแน่มึงจะลองใช่ไหม อ่าพี่บอกพี่เลย บอกอะไรนะ พี่บอกพี่เลยนะ ในขณะที่อดีตแฟนสาว
ลงในคอมเมนต์ตอบกลับเลยเหมือนกัน

เออแจ้งตำรวจไป เบลแจ้งตำรวจดิ
ได้ไง เนี่ยเอาถ่ายหน้าดูหาตำรวจดู กูให้มึงตลอดบอกกูว่ากูไม่เคยให้มึงแดก แจ้งตำรวจดิ
นายชาวลิศเองก็มีการแคปข้อความที่คุยกับอดีตแฟนสาว

ทำนองน้อยใจที่ฝ่ายหญิงปิดบังเรื่องที่คบหากัน

แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยปี๊ดปิดจังเลย

ผมก็แค่ถามว่าเมื่อไหร่เราจะได้ลงรูปคู่
บมาจะสองปีอยากให้คนอื่นรับรู้
ว่าเราเป็นผัวเมียกันมันผิดมากนักหรอครับ

แล้วก็บล็อกผมทุกอย่างมันหมายความว่ายังไงครับ
ใครเก่งใครหลอกลวงเขารู้กันครับ

ทั้งๆที่รู้รู้กันอยู่ว่าใคร

ฝ่ายหญิงตอบกลับมา

อยากให้ฝ่ายชายมีการงานที่ดีก่อน

ฝ่ายชายก็บอกจะเลี้ยงดูตัวเองยังไงล่ะ

เรื่องการเป็นอยู่ชีวิตสำคัญสำหรับฉัน

ฝ่ายชายบอกเธอกลายเป็นเรื่องไม่จำเป็น

ไม่มีหน้าที่การงานที่มันจะพอเลี้ยงดูฉันได้ฉันต้องอยู่ด้วยตัวเอง

เอ้าไปที่สพสัตหิบกันหน่อยนะคะ
ตำรวจยังคงสอบปากคำนางสาวชะนัดดา

แล้วก็พันธาเอกธนงศักดิ์คนยิงด้วยนะคะ
สอบกันมาห้าชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ

ก็ไม่ได้พูดคุยกันนะคะว่า

ทีนี้จังหวะที่นักข่าวกำลังตาม

พันธาเอกธนงศักดิ์ก็ออกมาจากโรงพัก

ที่มีเพื่อนที่น่าจะเป็นทหารเหมือนกัน

ครับ

พี่ธนงศักดิ์ครับ

หน่อยได้ไหมครับ

เนี่ยคนไปสังเกตผู้ชายคนนี้ว่าเหมือนเขาเอามือจับกางเกง
เนี่ยคนไปสังเกตผู้ชายคนนี้ว่าเหมือนเขาเอามือจับจับกางเกงอะ
แต่ดูจากตำแหน่งที่มันอยู่ด้านข้างสะโพก

เหมือนจะล็อกอยู่กับเข็มขัดหรือขอบกางเกง
คนก็เลยไปคิดว่าเขาจับปืนหรือเปล่า
อ๋อเพราะจะตำแหน่งตรงนั้นก็เลยสงสัย
ตำแหน่งมันเหมือนแล้วตอนตอนเดินผ่านไปเดี๋ยวลองดูอีกทีนะ
เสื้อมันตุงไงดังฝั่งด้านขวาเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู

ไปไหนแล้วล่ะ พี่เขาไปไหน
นะคะ นี่รถคันดำออกไปแล้วฮะ อ่าคนที่กันนักข่าวก็คือคนเสื้อฟ้าที่เดินออกไปแบบ
ชิว พี่ธนงศักดิ์ครับ ขอถามเขาหน่อยได้ไหมฮะ ขอถามเขาหน่อยได้ไหมครับ นี่นี่คนนั้นแหละคนนั้นแหละคนข้างหลัง พี่เป็นใครอะ
คนเสื้อฟ้านี่เห็นก็คือล้วงกางเกงแล้วก็เอามือออกมา
อยากดูคลิปก่อนหน้าได้ไหมเออนี่นี่
เห็นไหมเห็นไหมตำแหน่งมันสูงไงที่อยู่ที่เอวแล้ว
พอเสื้อลงมาปุ๊บมันตุงไหม
ไม่รู้ว่าคือเป็นอาวุธหรือเปล่า
อาจจะพวงกุญแจบ้านก็ได้ค่ะก็ไม่รู้
จับกางเกงพอดีมันกำลังจะลื่นหลุดหรือไม่แต่คนก็สงสัยหลายอย่างนะฮะ
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าผู้กำกับสพสัตหีบนะคะ
ก็ให้ข้อมูลว่าตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับพันธาเอกธนงศักดิ์
เพราะเป็นทหารเรือเลยต้องมีการทำหนังสือรายงานผู้บังคับบัญชาของทหารก่อน
อันนี้เป็นข้อตกลงระหว่างกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเพราะเป็นทหารก็เลยไม่แจ้งข้อกล่าวหาไม่ใช่
คือมันต้องทำตามขั้นตอนที่มันเป็นข้อตกลงระหว่างกันไว้
ซึ่งหลังจากทำหนังสือรายงานเสร็จแล้วเนี่ยผู้บังคับบัญชาของพันจ่าเอกธนงศักดิ์
ก็จะมีการส่งทหารพระธรรมนูลมาร่วมสอบในคดีถึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้
ก็เลยยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็คุมตัวพันจ่าเอกธนงศักดิ์ดำเนินคดีได้ค่ะ